ปูแป้ง ปูแป้งไม่ใช่ปูเป้นะ
ปูแป้งหรือปูสองแควร์ครับคุณผู้ชมครับ
อยู่ที่จังหวัดพิศนุโลก
นี่แหละครับ อย่าง นี้แหละครับ โอ้สวย จังเลยอะ
เห็นแบบนี้เกิดขึ้นที่นี่ที่เดียวครับผม

ปูป่าที่มีสีสันสวยงามหายาก
พบได้ในป่าห้วยคลองเฉลี่ยง

เขาประดูตำบลบ้านยางอำเภอวัดโบด

ออกจากรูมาให้ได้พบเห็นในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะครับ

ปูมันมีสองรูปูนะครับปูไปเรื่อยนะครับ

มีลักษณะที่สวยงามต่างจากปูทั่วไปครับ
ขอบใต้ตาของปูมีเส้นสีขาวโค้งรับกับลูกตา
ข้ามปูจะมีสีสันต่างกันออกไป
บางตัวมีสีน้ำเงินเข้มทั้งแก้ม

บางตัวกล้ามเป็นสีส้มสดใสสวยงาม
ส่วนกระดองปูบางตัวมีสีเทานะครับ

เมื่อโตเต็มไฟลำตัวยาวประมาณ ห้าถึงหก เซนติเมตร
อาศัยอยู่ตามลำห้วยหรือซอกหินที่มีน้ำไหลครับ

ร่มคึ้มขุดรูอยู่ประมาณความลึกนะฮะ สิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าโอ้โหมาช่วงเวลานี้เลยทีเดียวนะครับ

ปูสองแควร์ชอบออกหากินตอนกลางคืนหรือช่วงอากาศมืดครึ้ม
กินพืชและน้ำกินพืชกินพืชน้ำนะครับเป็นอาหาร
และที่สำคัญที่สุดครับชอบกินแมลง
แม่ปูจะผสมพันธุ์และออกลูกในช่วงปลายฝนต้นหนาวนี้แหละครับ
ปูสองแควนับเป็นสัตว์ป่าพื้นถิ่นที่หาชมยาก
มีแหล่งกำเนิดเฉพาะที่จังหวัดพิศนุโลกเท่านั้น
ปัจจุบันมีประชากรเหลือเพียง หนึ่งพัน กว่าตัวเท่านั้น
ออกลูกออกหลานนะครับอยู่ในพื้นที่พิศนุโลกครับ

ศาสตราจารย์ดรภัยบุญนายเนธภาควิชาชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยก็บอกว่า

ก็ได้รับรองว่าเป็นปูพันธุ์ใหม่โดยใช้ชื่อปูว่าปูสองแควร์ครับ
ก็นี่แหละสองแควร์พิศนุโลกก็มาตั้งเป็นชื่อปูเลยนะคะ
ทีนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วก็บอกว่าอยากที่จะไปเห็นตัวจริง
อยากจะพาลูกหลานไปศึกษาเกี่ยวกับธรรมชาติ
ชมวิถีชีวิตของปูสองแควร์เนี่ยนะคะ
ไปได้เลยนะไปที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาน้อยเขาประดู่
อยู่ห่างจากตัวเมืองพิศนุโลกประมาณสัก สี่สิบห้า กิโลเมตร
แล้วตรงนั้นนะคุณผู้ชมถ้าเกิดจะไปดูเนี่ยนะคะ
ก็มีทั้งบ้านพักมีทั้งลานกว้าง
ไว้สำหรับ กาง เต็นท์เอาไว้รองรับเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ อ๋อ ครับ
โทรศัพท์สอบถามก็ได้โทรไปจองที่พักก็ได้นะคะ

ช่วงนี้ยังปิดเทอมอยู่แล้วก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวด้วย
เผื่อใครสนใจจะไปเที่ยวดูธรรมชาติกันนะคะ
นะครับไปสูดอากาศไปดูปูนะครับ
ที่สำคัญไปศึกษาเรื่องของธรรมชาติแบบนี้ไม่ได้เห็นกันบ่อยนักนะครับ